คุณผู้ชมครับมาติดตามความคืบหน้าเหตุการณ์ที่มีผู้ชายคนหนึ่ง
เขาต้องการจะไปขโมยต้นกัญชาที่เพื่อนบ้านเขาปลูกเอาไว้ในซอย
แล้วสองสามีภรรยาคู่หนึ่งขี่รถผ่านไปเจอก็มีการไปตักไปเตือน

แล้วสามีเองก็ไปรับมีดแทนสุดท้ายเสียชีวิต
ตัวผู้ก่อเหตุหนีไปกบดานอยู่บ้านหลังหนึ่ง
สุดท้ายตำรวจจะใช้ยุทธวิธีอย่างไรในการจับกลุ่มผู้ก่อเหตุ
ติดตามในเจาะลึกประเด็นร้อนครับ
นี่คือนาทีบุกชาร์จนายอานุวัยสามสิบสามปี
หลังก่อเหตุแทงนายพรเทพศรีวันหรืออิตวัยยี่สิบเก้าเสียชีวิต
ก่อนหนีไปหลบซ่อนตัวในห้องพัก
ตำรวจระดมกำลังเข้าปิดล้อมพาแม่มาเจรจา
แต่หมอนี่ก็ยังเครียดคลั่งถือมีดไว้ตลอดเวลา
สุดท้ายใช้ยุทธวิธียิงกระสุนยางจับกลุ่มเอาไว้
เมื่อกลางดึกวันที่ห้ากันยายน
หลังเกิดเหตุตำรวจสพบางสาวทงจึงรุดไปตรวจสอบ
ภายในหมู่บ้านการเคหะเมืองใหม่บางพลีสมุทรปราการ
พบศพนายพรเทพถูกแทงใต้ราวนมซ้ายตัดคั่วหัวใจ
และยังมีผู้บาดเจ็บอีกรายคือนางสาวสิริพรสิงขันวัยสามสิบเจ็ดปี
ภรรยาของเขาซึ่งตั้งคันแปดเดือนได้รับบาดเจ็บไปด้วย
ตอนหนีตายขี่รถมอเตอร์ไซค์คว่ำ
เหตุการณ์เป็นไปตามหลักฐานวงจรปิดเห็นนายอานุเดินผ่านหน้าบ้านหลังหนึ่ง
แล้วแอบไปขโมยต้นกัญชาเป็นจังหวะเดียวกันกับที่นายพรเทพและภรรยา
ขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านมาเห็นทำให้นายอานุไม่พอใจ
ชักมีดไล่แทงจนรถล้มห่วงนั้นอานุตรงปรีเข้าไปแทงนางสาวสิริพร
แต่ถ้าว่านายพรเทพกระโดดเข้าไปขวางรับมีดแทนจึงถูกแทงเข้ากลางอก
ล้วงมีดออกมาแล้วว่ามันจะแทงที่จริงมันจะแทงหนูเพราะว่าหนูเป็นคนซ้อนท้ายวันนี้แฟนหนูก็เลย ดึงหนูออกมา
พฤติกรรมของนายอานุชาวบ้านให้การเป็นเสียงเดียวกัน
เดินพูดคนเดียวและพกมีดติดตัวตลอด
ขณะที่แม่ของอานุก็ยอมรับลูกชายสูบกัญชามานานหลายปี

ระยะหลังเริ่มมีอาการป่วยทางจิตเวท

ตำรวจแจ้งข้อหาอานุฐานฆ่าคนตายโดยเจตนา
อาการของสิริพรที่ตั้งคันบาดเจ็บรถล้ม
เตือนมีความเสี่ยงอาจคลอดก่อนกำหนด
สภาพจิตใจย่ำแย่ทั้งห่วงลูกในท้อง

สังเวยชีวิตให้ธาตุยาเสพติดอีกหนึ่งคดี
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน